ท่ามกลางภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเรามักจะเห็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจนะคะ
ภาพความเศร้าเสียใจหรือว่าภาพการให้กำลังใจกันและกัน
แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะพาไปดูวันนี้ก็เป็นเรื่องราวระหว่างเพื่อนนะคะ
ที่กอดกันเพื่อที่จะ support ให้กำลังใจกับเพื่อนด้วยกันที่ติดโควิด สิบเก้า ในขณะที่ตั้งครรภ์อยู่ และยังไม่พอสามีของเพื่อนเนี่ยก็คือเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นี้ไปแล้วด้วยนะคะ
ที่ใส่ชุด พี พี อี เป็นนางพยาบาลเนี่ยก็เลยต้องกอด เพื่อนอีกคนที่เป็นนางพยาบาลแต่ตอนนี้ป่วยอยู่เนี่ยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาพที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็บีบหัวใจคนในโลกโซเชียลเลยนะคะ
อดเพื่อนพยาบาลที่นั่งอยู่บนเตียงในหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
สามีของเพื่อนเนี่ยที่ป่วยอยู่เนี่ยนะคะเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ส่วนตัวของเธอเองก็ตั้งคันและติดเชื้อโควิดสิบเก้ากำลังรักษาตัวอยู่เนี่ยแหละค่ะ
โดยระบุบอกว่ากอดนี้มาจากใจจริงๆนะ อยากจะดึงความรู้สึกที่แย่ออกมาจากแกให้หมด
อยากจะบอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนและเขาขอโทษจริงๆเขาพยายามทำทุกอย่างแล้ว
ต่อจากนี้ไปต้องคิดถึงลูกให้มากกินข้าวให้เยอะขึ้นพักผ่อนให้เพียงพอเข้าใจไหม
รักนะขอบคุณที่เข้มแข็งสัญญาว่าหันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอ
ถ้าต้องการความช่วยเหลือเพียงแค่บอกเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ
อันนี้คือเพื่อนโพสต์ภาพแล้วก็เขียนเปิดความในใจของตัวเองทั้งหมดนะคะ
สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้ค่ะ ไม่อยากรายงานเลย
ผู้ติดเชื้อก็ยังคงสูงถึงแม้ว่าจะไม่ทะลุสองหมื่นแต่ก็
ใกล้เคียง หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รายนะคะ
มาจากผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสาม ราย จากเรือนจำ สามร้อยห้าสิบ รายค่ะ
ทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้า ราย ส่วนผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบแปด ศพนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ หกพันสองร้อยสี่ ศพ คนที่หายป่วยกลับบ้านได้ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม รายค่ะ